ไม่รู้จะใช้คำไหนอธิบายดีนะคะลูกชายของคุณยายท่านนี้ค่ะบอกว่าไม่ทนหรอกกับพฤติกรรมของสาวประเภทสองรายเนี้ยจู่ๆไปถีบแม่ของเธอตกแคร่แล้วตามไปเตะไปกระทืบซ้ำกลายเป็นคลิปให้ดูเช้านี้ค่ะ

พฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรเรียนแบบใดทั้งสิ้นเลย

นี่เป็นภาษานี่ดูภาพคือถีบหัวทิ่มเลย
ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยเตะลงมาจากแคร่ไม้นั่นก่อน
แล้วสักพักหนึ่งเห็นไหมทั้งเตะทั้งต่อยจิกหัวกระทืบซ้ำ
จนกระทั่งคุณยายน่วมเลยนะคะ
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยก็คือลูกชายของคุณยายนั่นแหละค่ะ
ลูกชายบอกว่าไม่ไหวนะจะไม่ทนนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อไปที่ลูกชายของคุณยาย
ที่ถูกทำร้ายในคลิปให้ข้อมูลบอกว่า
คนที่ถีบแม่ตกแคร่แล้วก็ตามไปกระทืบซ้ำ
ชื่อว่านายส้มอายุสามสิบปีเป็นลูกของเพื่อนบ้าน

เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี

ขณะที่แม่ไปหาพ่อของนายส้ม
แล้วไปนั่งเล่นอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน

แล้วปรากฏว่านายส้มไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมา

พร้อมกับไล่ให้แม่ออกไปจากบ้าน
จากนั้นตามมาเตะจิกหัวรัวหมัดตบกระทืบ

เอาล่ะอย่างน้อยก็ขอบคุณที่ได้ถ่ายคลิปนะ

ลูกชายของคุณยายบอกว่า
ตัวผมเองทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
พอเพื่อนบ้านส่งคลิปนี้ให้ดูรู้สึกโกรธมาก
ทนไม่ได้ทำใจไม่ได้
ทำไมต้องมาทำร้ายแม่ถึงขนาดนี้
เข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย

ทีมข่าวค่ะไปได้ข้อมูลมาจากคนในชุมชนบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุในส้มสาวประเภทสอง
ไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วเกิดมีปากเสียงกัน
พ่อของนายส้มก็เลยเข้ามาห้ามปราม
และถูกลูกหลงโดยการเอาขวดฟาดไปที่แขน
พอน้าของเป็นน้าชายนะ

ก็เลยมาต่อว่านายส้มอย่างรุนแรง
ก็คือไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนแล้วทะเลาะกับเพื่อน
แล้วพ่อไปห้ามเอาขวดมาฟาดพ่อ

ก็เลยไม่พอใจไปต่อว่านายส้มสาวประเภทสองคนนี้

ตัวนายส้มเองเข้าใจผิดคิดว่า
คุณยายผู้สูงวัยที่เขาไปทำร้ายร่างกายเนี่ย
เป็นคนเอาเรื่องที่พ่อถูกลุกหลงไปฟ้องน้า
ก็เลยเดินออกมาถีบทำร้ายร่างกาย
พร้อมกับไล่ให้ออกไปจากโซนบ้านของเธอ

ไม่เกี่ยวเลยนะคะแล้วส้มเนี่ยสาวประเภทสองเข้าใจว่าย้ายนี่แหละ
เป็นคนเอาเรื่องที่พ่อของตัวเองเนี่ยถูกลุกหลงในวงเล่าเนี่ย
ไปฟ้องน้าส้มก็เลยโกรธดูสิ